การเรื่องของอุบัติเหตุมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ก็กลายเป็นเรื่องที่เราต้องระวังกันมากขึ้นอย่าประมาทเพราะว่า

คลิปแรกเป็นผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มากำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านแต่ว่าไม่ทันระวัง
มีรถข้างหลังขับมาด้วยความเร็วชนแล้วเธอนั้นล่วงลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตเลยนะครับ
นี่ฮะนี่แหละครับจังหวะนี้เลยเป็นเสี้ยววินาทีเองคุณผู้ชม
มุมจอด้านบนเดี๋ยวเพลย์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เนี่ยฮะ คือเป็นถนนนี่ผู้หญิงเห็นไหมฮะกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้าน
แต่ว่าไม่ได้เปิดไฟหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
คือนางสาวสมคิตฉิมพาลีอายุสี่สิบแปดปี
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟมาบนถนนเส้นหนองปลือวังค้อตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ขับมาปุ๊บชะลอกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าบ้านแล้วมีรถจักรยานยนต์อีกคันนึงเนี่ย
เป็นรถของนายชนลสิทธิ์จำปาบุรีเขาขับมาด้วยความเร็วแล้วก็แซงรถกระบะพอดี
แล้วก็ไม่ได้เห็นว่ารถของนางสมคิดเนี่ยกำลังชะลอเพื่อเลี้ยวขวานะครับ
คือพุ่งชนเลยครับพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนางสมคิดอย่างจัง
รถของนายชนลสิทธิ์นั้นเสียหลักไปชนกับเสาค้ำหลังคาของตึก
บริเวณด้านหน้าด้านข้างจนพังเสียหายแล้วก็ถล่มลงมาทับนายชลสิทธิ์ด้วย
ตัวนายชนสิทธิ์เองก็นอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนกู้ภัยต้องปั๊มหัวใจและฟื้นขึ้นมา
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนนางสมคิดที่ถูกชนตัวลอยกระเด็นตกลงมาที่ถนน
เสียชีวิตคาที่ในจุดเกิดเหตุเลยนะครับเหตุการณ์นี้มันก็
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแหละนะฮะเนื่องจากว่าศีรษะเขากระแทกพื้น
แล้วก็มีเลือดออกเยอะนะปั๊มหัวใจแล้วช่วยแล้วอย่างเร่งด่วน
แต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตได้นะตำรวจก็จะมีการอายัดตัวนายชนลสิทธ
เอาไว้ดำเนินคดีต่อไปเอาไปดูอีกหนึ่งคลิปอุทาหรณ์
สี่แยกไฟแดงกลางกรุงเทพมหานคร ดูฝั่งตรงข้ามนะครับ
นี่ฮะมาแล้วครับรถพ่วงข้างมาแล้วครับนี่เลย
ตัวปลิวเลยเหมือนกัน อธิบายแบบนี้รถฝั่งเนี้ย
เขาจอดติดไฟแดงอยู่ณแยกแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีรถบัสคันหนึ่งนะฮะเป็นรถเมย์เนี่ย
กำลังจะเลี้ยวขวาแต่รถจักรยายนพ่วงข้างเนี่ย
แซงมาช่องขวาสุด มาด้วยความเร็ว แล้วไม่ทันเห็นแล้ว
ว่าเนี่ยฮะรถเมย์เขากำลังจะเลี้ยวขวาเนี่ยฮะ
ไม่เบรกเลยครับพุ่งแซงตรงมาฝั่งตรงข้ามมาหารถที่จอดติดไฟแดงอยู่
ชนเข้าไปทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ตัวเองก็พุ่งหายไปจากกล้องเลยครับ
นะฮะตัวคนขี่รถจักรยายนพ่วงข้างก็น่าจะบาดเจ็บแหละ
แต่ว่าไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะเพราะว่าแต่เขาก็สวมหมวกกันน็อก
อาการก็คงไม่น่าจะสาหัสเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่จะมาฝากกัน
สองคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์นะครับ